พาคุณผู้ชมไปที่ภูเก็ตหน่อยค่ะดูที่ภูเก็ตมันเกิดอะไรขึ้น
วิลล่าตรงนี้นะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม หรูมาก วิลล่าเลยเหรอมันต้องหรูดิ
รถจอดอยู่ข้างในเพียบเลยค่ะ แล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปจับกลุ่มชาวต่างชาติโอ้เออ
ทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูนะว่าเขาทำอะไรผิด ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมนะ โอ้โห
เชื่อไหมฝั่งนั้นน่ะเอารถมาจอดขวางเลยไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าออก
แล้วมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วย รวมถึงรวมถึงทางฝั่งนั้นน่ะฝั่งชาวต่างชาติอะ อุ้ย
มีการถืออาวุธปืนเหมือนกับคุมเชิงไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามา
สรุปเขาทำอะไร เขาทำอะไรเขาประกอบอาชีพอะไรและเขาทำอะไรผิด เออผิดอะไร มา เออ
ทำไมถึงทำแบบนี้ได้นี่ที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่ไปกันเยอะ
นี่เป็นหน่วยสวาสจากตำรวจภูทรภาคแปดนะคะแล้วก็มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต
คิดดูดิตำรวจมาสามสิบกว่านายอาวุธครบมือเลยมาปิดล้อม
จะจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วจะตรวจค้นชาวต่างชาติ

เขา overstay อยู่เกินวีซ่าในราชอาณาจักรไทย ครับ
รวมถึงมีสิ่งผิดกฎหมายในวิลล่าหรูนี่นี่ดูหน่อย
เออเออเริ่มเห็นไกลแล้ว ชาวต่าง ชาตินั่น ใช่ ชาวต่างชาติ
วิลล่าหรูนี้อยู่ริมหาดกำมะลาเลยที่กระทู้ภูเก็ตนะคะ
ทีนี้ปฏิบัติการปิดล้อมเนี่ยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต
นะในวิลล่านี้แล้วตอนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
มีชาวต่างชาติชาติอื่นอยู่อีก

บอดี้การ์ดด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาแล้ว ใช่
ก็นี่ไงคือเหมือนกับเขาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น
แล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตมเจ็บสองราย

เอารถเอารถมาขวางด้วยพี่เบิร์ตเอารถมาจอดสองคันนะ
ขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าออกได้สะดวก
นี่ไงทีนี้แปลกตรงที่ว่าเขามีอาวุธปืน

พอเจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นอุ๊ยทำไมฝ่ายนั้นมีอาวุธปืนด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการประสานกำลังสนับสนุน
แล้วก็ถอนกำลังออกมามาคุมเชิงด้านหน้าวิลล่าก่อน
นี่แหละพอประสานกำลังขอสนับสนุน
ก็เข้าไปปิดล้อมที่วิลล่าตรวจค้นอีกครั้งหนึ่ง
คิดดูดิปฏิบัติการตรงนี้สี่ชั่วโมงกว่า โอ้โห

ท้ายที่สุดคุมตัวได้ค่ะชาวอินเดียเป็นบุคคลตามหมายจับ
แล้ว ก็ มีมีมีสมุนด้วยนะ อ่านี่ ไง
มีสมุนชาวอินเดียอีกคนนึงแล้วก็มีสมุนชาวรัสเซียอีกหนึ่งคน ครับ
รวมทั้งหมดสามคนอันนี้จังหวะที่คุมตัวได้
เห็นป่ะดอมตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืด สี่ชั่วโมงอะ มืดเลย
แล้วทีนี้ก็เลยค้นในวิลล่าหรูหน่อยเจอรถ

เมื่อกี้เห็นคันน้ำเงินน้ำเงินคันหนึ่งก็น่าจะรถหรูอยู่แหละ
ใช่แล้วก็เจอนอกจากรถหรูแล้วเจออะไรอีกล่ะ

เจอสิงโตเจองูเหลือมเจอนกแก้วมาคอ
คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นนะคือเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจแล้วเขาก็แบบว่า
ต่างพวกนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่อุทยานเข้าตรวจสอบเรื่องใบอนุญาตด้วยนะ

คุมตัวชาวต่างชาติทั้งสามคนเนี่ยมาที่สภเชิงทะเล
คนก็ถูกดำเนินคดีค่ะข้อหาคือเป็นต่างด้าว
เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยการอนุญาตสิ้นสุดก็คืออยู่เกินนั่นแหละ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรไหมอันนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างการสอบอยู่นะคะ